คุณผู้ชมฮะนี่ชาวบ้านเขาโวยนะฮะ
แล้วก็มีการลงคลิปไว้ในติ๊กต๊อกรวมถึงข้อความแบบนี้
คอนเสิร์ตจบคนไม่จบมายกพวกมาตีกันถึงในคอนโด
โดไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยคุณแค่อยู่ข้างที่จัดงานคอนเสิร์ต
ยิงปืนใส่ผู้พักอาศัยและรอปภสองวันติด
คุณผู้ชมเมากันมามาตีกันแบบนี้ความปลอดภัยอยู่ที่ไหน
ให้คุณผู้ชมไปดูคลิปที่เขาแฉเขาแชร์กันอยู่นะครับ
นี่ฮะเป็นคลิปที่ชาวคอนโดเขาถ่ายลงมา

ลั่นขึ้นไปถึงข้างบนนะแล้วมาตีกันแล้วมีเสียงปืนยิงกันด้วยนะครับ
คือบอกสองวันติดแล้วมีคนได้รับความเดือดร้อนมากมายนะฮะ
คือจะจัดงานต่อไปจริงเหรอ?

คุณผู้ชมฮะคลิปนี้เขาบอกสุดจะทนจริงนะครับ
เพราะว่าชาวคอนโดกลัวอันตรายที่จะเกิดขึ้นนะครับ
ไม่ว่าจะต่อผู้พักอาศัยหรือว่ารอปภ.
เพราะมีการยิงกันสองวันติดที่มีการจัดงานนะครับ
ชาวเน็ตหลายคนเห็นคลิปนี้แล้วก็แสดงความคิดเห็นกัน
บอกโอ้โหคอนเสิร์ตอัลดอร์แค่นั้นก็เสียงดังสนั่นแล้ว
วันเสียงดังรบกวนเข้าไปถึงห้องฉุกเฉินโรงพยาบาล
เดือดร้อนมากแล้วก็นอกจากเสียงดังรบกวนแล้ว
ในงานยังมีการฉีดน้ำแรงดันสูงออกมาโดนคนข้างนอก

การจอดรถการยืนบนสะพานลอยกีดขวางการจราจร
แต่พอตำรวจลงแม่ลงพื้นที่กลับไม่เจอคนทำผิด
นี่คุณที่เขาเอามาแฉมาแชร์เนี่ย
โอ้โหทั้งกีดขวางจราจรคนก็เยอะเสียงก็ดังอะไรต่างนานา
นี่ยังไม่รวมการมาตีกันนอกงานอีกนะครับ
ทีนี้ทีมข่าวของเราสายตรงโทรไปสอบถามข้อที่จริง
กับทางด้านของภูมิกับการสนตลาดภูนะครับ
พันธุ์ตำรวจเอกชรินบัวเผื่อนหอม
จะตอบคำถาม ชี้แจงยังไงบ้าง

แจ้งแบบนี้ครับเมื่อวันเสาร์ที่ สิบแปด มีนาคม
ได้รับเรื่องร้องเรียนจากชาวบ้านผู้พักอาศัย
อยู่แถวที่เกิดเหตุนะครับ
ว่าได้รับความเดือดร้อนจากการจัดงานดนตรีที่ตลาดดังกล่าว
ซึ่งจริงอาจจะไม่ดึกไม่ดื่นมากนักสักประมาณ สามสี่ ทุ่มเนี่ยนะฮะ
แต่ทีนี้หลังจัดงานนี่แหละครับ
มีวัยรุ่นยกพวกทำร้ายกันยิงปืนข่มขู่กัน
จากการตรวจสอบว่าตลาดดังกล่าวไม่ได้ขออนุญาตจากทางโรงพักท้องที่ด้วยนะ
แล้วก็ไม่ได้ขออนุญาตจากสำนักงานเขตธนบุรีด้วย
เมื่อวานที่ผ่านมานะฮะทางสำนักงานเขตธนบุรีจึงได้เข้าแจ้งความต่อตลาดนี้
ในข้อหาจัดมหรสบโดยไม่ได้รับอนุญาต
มีโทษจำคุกไม่เกินหกเดือนปรับไม่เกินห้าหมื่นบาท

ซึ่งวันนี้ได้ออกหมายเรียกให้เจ้าของตลาดเข้าให้ปากคำ

ส่วนกรณีวัยรุ่นก่อเหตุทะเลาวิวาสยิงปืนใส่กันใกล้กับคอนโด

ส่งสายตรวจลงพื้นที่ไปตั้งแต่ช่วงเกิดเหตุ
คือตอนนั้นประมาณเที่ยงคืนห้านาทีของวันที่สิบเก้ามีนาคม
แต่ไปถึงพวกนี้แตกกระจายกันไปหมดแล้ว
หลบหนีกันไปหมดแล้วก็เลยไม่พบตัว
เจ้าหน้าที่ก็สอบถามพยานในที่เกิดเหตุ
ว่าคอนโดแห่งนี้ทราบว่ามีวัยรุ่นประมาณ เจ็ดถึงแปด คนเนี่ย
ตะโกนด่าทอกันโดยมีเพื่อนของแต่ละฝ่าย
พยายามห้ามปรามก่อนจะแยกย้ายกันไปนะครับ
ส่วนประเด็นเรื่องของการยิงปืน
จากการตรวจสอบไม่มีคนยืนยันว่ามีการยิงปืนกัน

ตอนนี้อยู่ระหว่างประสานไล่ภาพกล้องวงจรปิด
ทั้งจากทางตลาดทั้งจากทางคอนโดเอง

ก็จะเก็บไว้เป็นหลักฐานทั้งหมดในการดำเนินคดีนะครับ

เราอยู่ใกล้พื้นที่จัดงานเราก็กลัว
ใช่ค่ะมันกลายเป็นความปลอดภัยอยู่ตรงไหน